หลังจากที่ยุบพักไทยรักษาชาติ
ก็ต้องมองกันต่อว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
และการยุบพักตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพักสิบปีเนี่ย
มันจะส่งข้อได้เปรียบเสียเปรียบให้กับพักไหนหรือเปล่านะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาชี้แจง
ขั้นตอนหลังสารรัฐธรรมนูลมีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติ
หลังจากนี้ทางกรกตก็จะต้องนำคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต
ออกจากบัญชีรายชื่อผู้สมัครนะคะ
ส่วนแกนนำและสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
สามารถย้ายไปสังกัดพักอื่น
สามารถช่วยลงพื้นที่หาเสียงได้
เพราะไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ตามคำสั่งสาร
ซึ่งยืนยันว่านายรุ่งเรืองพิทยาศิริอดีตกรรมการบริหารพัก
ยื่นใบลาออกไปสี่กุมภาพันธ์ก็ไม่ถูกเพิกถอนสิทธิ์

ลาออกไปก่อนคนหนึ่งก็เหลือตัดสิทธิ์เนี่ยสิบสาม
เขานับตั้งแต่กรรมการบริหารพักตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์
วันเกิดเหตุ ครับ ออกไปก่อนแค่สี่วัน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ก็ยังไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรนะคะหลังจากยุบพักไทยรักษาชาติ
ตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ไม่กังวลว่าจะทำให้การเลือกตั้งมีปัญหา
ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวของมวลชนที่ออกมาสนับสนุนพัก
ส่วนความเห็นของฝ่ายการเมืองในเรื่องนี้นะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็บอกว่าการที่ผู้สมัครสอสอเขตที่หายไป
ของภักดิ์ไทยรักษาชาติก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพักเพื่อไทย
ส่วนสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติจะย้ายกลับมาที่พักเพื่อไทย

คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าก็ต้องไปถามเจ้าตัวของแต่ละคน
แต่คิดว่าแม้จะยุบพักไทยรักษาชาติไปก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง
เราก็ขอบอกเลยว่าไหนมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ก็สามารถที่จะทำให้ประชาชนได้ตัดสินใจ
ว่าถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็มีพรรคที่ชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตยและไม่ต่อท่ออำนาจให้กับ คอสชหรือพลเอกประยุทธ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นก็ต้องไปเลือกกันให้มากพอ
ส่วนภาคการเมืองจะเลือกภาคการเมือง
ถ้าไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าบางภาคการเมืองเนี่ยชัดเจนแล้วว่าต่อถ้อยพลเอกประยุทธ์
คนก็เลือกถูกแต่บางพรรคการเมืองเนี่ย
ยัง ลายพางอยู่ยังไม่ทราบว่าจะสนับสนุนใคร
ก็บอกว่าไม่กังวลนะคะว่าอาจจะไปส่งผลทำให้ฐานเสียง

เพราะว่าทางพักเองมีแผนงานอยู่แล้ว

ยืนยันว่ากำหนดการลงพื้นที่
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหลงพื้นที่
ใกล้เคียงกับที่พลังประชารัฐลงพื้นที่เลยช่วงเวลาเดียวกันเลย
บังเอิญหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยพักพลังประชารัฐบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันนะ
ในส่วนนั้นผมยังไม่ได้ทราบรายละเอียดนะครับแต่ก็เห็นจากข่าวเช่นเดียวกันนะครับ
ในส่วนของรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ อย่างแผนที่จะให้พลเอกประยุทธ์เดินสายให้กำลังใจผู้สมัครตามพื้นที่ต่างๆ
อันนี้ก็ยังคงต้องพูดคุยกันต่อไปนะครับว่า จะทำหรือไม่อย่างไรนะครับ
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ดีเบตไม่ปราศัย
ก็กลัวจะสุ่มเสี่ยง แต่ก็ลงพื้นที่ใกล้เคียงวันที่พลังประชารัฐไปหาเสียงพอดี
ก็บางกำหนดการบางไฟล์ก็แทบจะวันเดียวกันเลยแต่ว่าคุณอุตมะยืนยันว่าไม่เกี่ยว
ค่ะ พลเอกวิทยาวัฒน์รัชตะนันประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
กล่าวถึงการพิจารณาสถานะของพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะคอสชว่าถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วจะขัดต่อคุณสมบัติแคนดิเดตนายรมตรีหรือไม่นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะยื่นเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ
เชื่อว่าน่าจะทราบผลได้ก่อนวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้